ส่วนการเมืองของสหรัฐตอนนี้ก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาฉุดความแรงของโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันไปได้
โดยล่าสุดนั้นกวาดชัยชนะไปอีก สาม รัฐ
ท่ามกลางการจับตามองนะครับว่าน่าจะถึงเวลา
ขณะที่ฝั่งเดโมแครตเบอร์นีแซนเดอร์ยังคงอึดสู้ถึงแม้นะครับ

โดยสามารถพลิกขึ้นมาชนะฮิลลารีคลินตันในรัฐมิชิแกนได้ครับ
ไม่ว่าคะแนนที่นายแซนเดอร์ได้รับจะสูสีกับนางคลินตันในรัฐนี้นะครับ
แต่เขาก็ได้ออกมาแสดงความขอบคุณพร้อมกับย้ำว่า
ชัยชนะที่รัฐมิชิแกนสะท้อนให้เห็นถึงพลังการปฏิวัติของประชาชน
คลินตันได้รับความไว้วางใจ
จนเอาชนะนายแซนเดอร์อย่างถล่มทลายในสัดส่วนร้อยละ แปดสิบสองจุดหก ต่อ
ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองนะครับว่าการเลือกตั้งขั้นต้นของพักเดโมแครตในครั้งนี้
ท้อนให้เห็นถึงลักษณะของประชากรในแต่ละรัฐได้เป็นอย่างดี
เนื่องจากในรัฐมิซิซิปีมีประชากรผิวสี
ซึ่งเป็นฐานคะแนนหลักของนางฮิลาลีค่อนข้างมาก
ขณะที่ชัยชนะของนายแซนเดอร์ในรัฐมิชิแกนส่วนหนึ่ง

ถูกใจกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโลกาพิวัตร
โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวในเมืองดีทรอยด์
ผลที่ออกมาก็ทำให้นางฮิลาลีมีผู้แทนเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด คน
และนายแซนเดอร์มีผู้แทนไล่ตามมาอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน
ซึ่งทั้งสองต้องการให้มีจำนวนผู้แทนไม่ต่ำกว่า สองพันสามร้อยแปดสิบสาม คน
เพื่อเปิดทางสู่ว่าที่ผู้นำสหรัฐในการเลือกตั้งครั้งนี้
ส่วนฝากพักริพับลิกันนายโดนัลด์ทรัมป์
มีชัยชนะในรัฐมิชิแกน มิซิซิปปี้ แล้วก็ฮาวายนะครับ
โดยในทรัมป์ได้ออกมากล่าวแสดงความดีใจถึงชัยชนะที่เขาได้รับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรัฐอุตสาหกรรมแถบมิดเวสต์และรัฐทางใต้
ขณะที่นายเท็จครูสก็ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้น
แบบไพรมารีที่รัฐไอดาโฮ
ผลการเลือกตั้งล่าสุดนะครับทำให้นายโดนัลด์ทรัมป์มีผู้แทนเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน
เท็ดครูซมี สามร้อยหกสิบ คน และมาโค รูบิโอ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน
ซึ่งผู้ที่จะเป็นตัวแทนพักชิงตำแหน่งประธานธิบดีสหรัฐได้
ต้องมีจำนวนผู้แทนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คนครับ